ตามผลงานของนักกีฬาไทยนะครับทีมวอเล็กบอลสาวไทยเดินทางไปแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิก
ล่าสุดก็สามารถปรับตัวนะครับกับอากาศที่นั่นได้แล้วครับ

เมื่อวานนี้ครับตามเวลาท้องถิ่นก็ช้ากว่าไทยห้าชั่วโมงนะครับ
ทางโค้ชด่วนในศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้สอนทีมวอเล็กบอลหญิง
ก็นำลูกทีมซ้อมเป็นครั้งที่สามก่อนลงแข่งขันในรอบคันเลือกของโอลิมปิก
ซึ่งนักกีฬาก็ร่างกายสดชื่นขึ้นหลังจากได้พักผ่อนเต็มที่
เนื่องจากว่าย้ายเข้าห้องพักที่มีแอร์ทุกคนนะครับตอนแรกนอนเนี่ยไม่มีแอร์ครับ
นักกีฬาก็โอ้โหนอนกันไม่เต็มที่เพราะว่า
พอเปิดหน้าต่างนอนเนี่ยมันก็มีเสียงจากข้างนอกมารบกวนนะครับ
การซ้อมในครั้งนี้ทางโค้ชด่วนก็เน้นครับแบบเข้มข้น
เต็มเวลาสองชั่วโมงเกมลุกนะครับจากทุกตำแหน่งต่าง
การรองบอลด้วยครับโดยทีมสาวไทยจะซ้อมที่นี่อีกสองครั้ง
ก่อนจะย้ายไปโรงแรมทางเจ้าภาพจัดเอาไว้ให้ในวันพุธที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ครับ
พรพันธ์เกิดปราศซึ่งเป็นมือเซ็ตนะครับ
บอกว่าตอนนี้ทุกคนปรับร่างกายได้แล้ว
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าทุกคนนั้นมีความฟิตอยู่แล้ว
เลยช่วยให้ปรับตัวได้เร็วตามเป้าหมายที่วางไว้
แล้วก็ ทุกคนนะครับซ้อมกันเริ่มจะเต็มที่
แล้วก็เริ่มลงรายละเอียดของเกมมากยิ่งขึ้นแล้วครับ
นัดแรกพบกับเซอร์เบีย สอง สิงหาคม สี่ทุ่มนัดที่สองเนี่ยเจอโปแลนด์นะครับ สาม สิงหาคมหรือว่าช่วงเช้าเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมเวลาตีหนึ่งครึ่งแล้วก็เกมสุดท้ายครับจะพบกับเปอร์โตริโกวันที่ สี่ สิงหาคมในเวลา สี่ ทุ่มครับ